ใครอยากรวยใครอยากประสบความสำเร็จยกมือขึ้น
ถ้ามีสักสิบมือจะยกสักสิบมือ
คือหลายคนคิดแบบนี้ค่ะ
ดังนั้นเขาก็เลยต้องมีการแชร์ประสบการณ์การแบ่งปันไอเดีย
ตอนนี้เนี่ยจะต้องไปลุยตลาดโซเชียลนะ เพราะว่ากระแสโลกโซเชียลมาแรงมาก
และไม่ใช่แค่ขายในไทยอย่างเดียวคุณผู้ชม
ซึ่งกลุ่มประเทศเหล่านี้ถือว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีกำลังซื้อสูง

มีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาเล่าประสบการณ์ในการบริหารจัดการ
โดยเฉพาะเรื่องของการปรับตัวรับกับเทคโนโลยีที่ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลนั่นเอง
โดยเฉพาะเลยก็คือเรื่องของการพัฒนาสินค้า
หรือว่าบริการที่ตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้บริโภค
ตอนนี้ผู้บริโภคเขาเลือกใช้บริการผ่านออนไลน์กันมากขึ้น
บางคนก็มีการตอบโจทย์ในการทำหน้าร้านบนเว็บไซต์
อันนี้ก็จะช่วยลดต้นทุนการทำธุรกิจไม่ต้องไปเปิดหน้าร้านจริง
รวมถึงการส่งสินค้าถึงบ้าน
เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคได้ช้อปปิ้งกันง่ายขึ้น
ใช่แล้วค่ะนอกจากจะหาตลาดในบ้านเราผ่านโลกออนไลน์แล้วนะคะ
ทำไมถึงต้องหาโอกาสจากกลุ่มนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของเขาเนี่ย

แล้วก็ต้องการสินค้าไทยเป็นจำนวนมากเลยกลุ่มคนเหล่านี้
แต่ปัญหาหลักนั่นก็คือข้อจำกัดในเรื่องของการใช้ภาษาต่างประเทศ
ก็เลยทำให้พลาดโอกาสทางธุรกิจ
ที่ไปลงทุนต่างประเทศก็จะต้องเรียนรู้ภาษาให้มากขึ้น
แล้วก็รัฐบาลเองก็จะต้องปฏิรูปด้านการศึกษาโดยเฉพาะเรื่องของภาษา
เพื่อไปบุกต่างประเทศด้วยกันค่ะ
ที่ออกไปบุกแล้วเนี่ยมักจะไม่ได้รับความ support เท่าไหร่
แต่ต้องบอกว่าคนที่ขยายไปแล้วเนี่ย จะทำยังไงให้เขาแข็งแรงขึ้น

เพราะว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่ ขยายธุรกิจในต่างประเทศมาก

เพราะฉะนั้นการที่เราจะรัฐบาล support ในเรื่องของการทำให้พวกที่ออกไปแล้วแข็งแรงต่อ
มันจะเป็นจิ๊กซอว์ที่จะทำให้รายเล็กๆเนี่ยสามารถจะไปต่อได้
ผมใช้คำว่าต้องปรับตัวแล้วกัน
หมายความว่าดิจิทัลเกิดขึ้นโอกาสก็เกิดขึ้นพร้อมๆกัน
นั่นหมายความว่าสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยทำได้ในอดีตเนี่ย
เทคโนโลยีเข้ามามีผล การที่เราสามารถบอกว่าสินค้าและบริการของเราเนี่ย
ไปสู่คนหมู่มากได้มากยิ่งขึ้นไกลขึ้นในราคาที่ถูกลงมันก็เป็นโอกาส
โดยเฉพาะเลยก็คือพม่า เพราะ ว่าพม่าเนี่ยเขานิยมสินค้า ค่ะ
โดยใช้งบประมาณถึง สองร้อย ล้านบาทนะคะ เป็นการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนต่างประเทศ
เป็นร้อยละ สิบถึงสิบห้า จากปีที่แล้วเนี่ยร้อยละ หกถึงเจ็ด นั่นเองนะคะ